เชิญชวนไปทำบุญกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

จัดงานทอดผ้าป่าสามัคคี

ซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลค่ะ

ในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี
โรงพยาบาลสุราธานีนะคะจัดขึ้น
เพื่อจัดซื้อครุพันธ์การแพทย์

ห้องไอซียูและไตเทียม

ที่ได้รับงบประมาณก่อสร้างจากรัฐบาล
แต่ยังขาดอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัย
ในการดูแลรักษาอาการเจ็บป่วย

ก็เดินทางมาเข้าร่วมกิจกรรม

ธนบัตรเป็นรูปต่างค่ะ
อย่างพุ่มผ้าป่าต้นนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
ได้นำธนบัตรชนิดต่าง

เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท
มีทั้งตั้งแต่แบงค์ยี่สิบ

ขณะที่พุ่มขนาดเล็กก็ตกแต่งได้สวยงาม

นี่แหละค่ะก็แสดงถึงความตั้งใจ
ในการร่วมทำบุญอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะ

ก็ประมาณห้าสิบล้านบาทแล้วนะคะ
แต่ว่าความต้องการการซื้ออุปกรณ์เข้าห้องผ่าตัดห้องไอซียู
และห้องไตเทียมนั้นเนี่ยมันรวมแล้วประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
ก็เชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะสามารถติดต่อบริจาคได้
ที่มูลนิธิโรงพยาบาลสุราธานีด้วยค่ะ
งานดีงานบุญเราก็มีมาฝากเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
นอกเหนือจากเรื่องของตัวเลขที่คุณผู้ชมยังไลน์มาขอกันอย่างต่อเนื่อง